เพราะว่าอะไรเจ้าโควิดตัวร้ายค่ะก็สร้างความสูญเสียนะคะ
ให้กับคนในวงการบันเทิงหรือว่านอกวงการบันเทิง
อีกหนึ่งคนค่ะที่สูญเสียใหญ่เลยนะคะ
สูญเสียครอบครัวไปคุณพ่อคุณแม่

ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปจากโรคโควิดค่ะ

เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของอาเป็ดเลยนะคะ

ในเวลาที่มันไล่เลี่ยกันหลังติดเชื้อโควิดค่ะ
ซึ่งถึงแม้ที่จะผ่านมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะ
เป็ดเชิญยิ้มค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าก็ยังคงทำใจไม่ค่อยได้หรอก
เพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นการสูญเสียที่ผิดธรรมชาติ
ตัวเองไม่สามารถทำหน้าที่ลูกเป็นครั้งสุดท้ายให้กับท่านทั้งคู่ได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ท่านป่วยนอนโรงพยาบาล
หรือว่าก็ไม่สามารถไปเยี่ยมได้
หรือในวันสุดท้ายที่ต้องส่งท่านสองคนกลับสู่สวรรค์
ก็ไม่สามารถล้างเท้าหรือว่ากอดจูบท่านได้เลยค่ะ
เพราะคำว่าโควิดคำนี้เลยค่ะ

ทุกครั้งที่คิดถึงท่านก็จะไปไหว้ที่รูปท่านค่ะ
แล้วก็บอกว่าช่วยประทานพรแล้วก็คุ้มครองลูกด้วยนะ

ทำใจได้ไหมก็พ่อแม่นะนะเขาก็อายุเก้าสิบห้าแม่เก้าสิบเนี่ยถามว่าถึงวาระที่ควรจะไปไหมเราก็ให้ควรจะไปแต่ก็ว่าไปยังไม่สง่างามไปโดยที่เราไม่ได้กอดไม่ได้หอมไม่ได้ล้างเท้าไม่ได้จูบลาแม่พ่อแม่อยู่ในถุงพลาสติกถูกไหมรูดซิปเข้าไปแล้วก็เผาเลยอย่างเงี้ยมันมันมันมันโหดร้ายตรงนั้นเท่านั้นเอง
แต่ถามว่าต้องต้องหลังจากนั้นก็อยู่ให้ได้
ก็ทุกวันก็ไหว้ คิดถึงแม่ก็ไหว้ขอพรแม่
คุณผู้ชมคะพอพูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิดค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้อัปเดตจากคุณอาเป็ดเชิญยิ้มเนี่ย

เป็นหนึ่งในผู้ก่อสร้างคณะเชิญยิ้มค่ะ
สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับมาแล้วมากมายนะ
ถามว่าตอนนี้คอนเทนต์ในการที่อาเนี่ยสร้างเนี่ยต้องเปลี่ยนไปไหม

หนูเอ้ยนักแสดงตลกนะสีหน้าสีตาเนี่ยมันเป็นจำเป็นมากเลย
แล้วพอปิดหน้าไปมันก็ไม่สามารถแสดงสีหน้าสีตาได้

แต่พอมาปิดแมสมันแสดงออกมายังไง

แต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อสู้กันต่อไปค่ะ

พระเอกนางเอกจะเข้าดราม่ากันยังไงมันกระทบเยอะมาก
อย่างวันก่อนเอาโทนี่มาเราต้องต้องต้องหาวิธีการในการสร้างสร้างงานตรงนี้
งั้นหนึ่งเนี่ยก็อยู่มาตั้งนานแล้วล่ะหนูมาตั้งนาน
แล้วไม่ได้เป็นอดีตนะไม่ใช่อดีต ก่อนบ่าย
แล้วเราไม่ได้ใช้ก็แล้วนะก็ยังใช้ก็อยู่
อืม นะคะก็ต้องงัดเทคนิคสารพัดสารเพออกมาใช้ในช่วงนี้กันด้วยนะคุณผู้ชม
ก็ต้องทุกอาชีพต้องดำเนินต่อไปนะ
สถานการณ์มันก็ยากลำบากขึ้นทุกวันคุณผู้ชมค่ะ